คุณผู้ชมคะคืนนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะคะ
จะพาไปดูเหตุการณ์เมื่อแปดปีก่อน
ที่มีลูกชายคนเล็กของบ้าน
จ้างมือปืนฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพี่ชาย

แล้วก็อยากจะได้มรดกแต่เพียงผู้เดียว
สามเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เกิดเหตุคนร้ายไม่ทราบจำนวนบุกยิงร้อยตำรวจโทธรรมนัสหอมชงหรือหมวดเติ้ล
พนักงานสอบสวนสนตลิ่งชัน

หกสิบหก พันเอกวินัยหอมชงข้าราชการบำนาญกรมแพทย์ทหารบก
และวะนิดาหอมชงครูโรงเรียนประถมแห่งหนึ่งย่านบางแค

เสียชีวิตภายในบ้านพักย่านบางแคร์
ตำรวจสอนอนหลักสองเร่งแกมรอยหาเบาะแสคนร้าย
วันรุ่งขึ้นกิตตินันหอมชงหรือเติ้ลลูกชายคนเล็กของครอบครัว
เดินทางไปที่บ้านพร้อมให้การว่าไม่ทราบเรื่อง
เพราะเขาพักอยู่กับเพื่อนย่านจรรย์สนิทวงศ์
มสังหารน่าจะมาจากความขัดแย้งเรื่องที่ดิน
ตำรวจไม่ปักใจเชื่อในคำให้การ
หลังพบพิรุธบางอย่างเขาตกเป็นผู้ต้องสงสัย
เมื่อถูกเค้นสอบอย่างหนัก ห้า เมษายน
กิตินันสารภาพเป็นผู้จ้างมือปืนให้สังหารคนในครอบครัวเพื่อหวังมรดก
และรู้สึกว่าพ่อแม่ลำเอียงรักลูกไม่เท่ากัน
โดยมีสักกรินพันธุกูลเพื่อนชายคนสนิทช่วยวางแผนจ้างวานมือปืนและบุกเข้าไปยังบ้านที่เกิดเหตุ
ตำรวจเข้าจับกลุ่มสักกรินก่อนไล่ล่าผู้ต้องหาที่เหลือที่หลบหนีไปพร้อมกับอาวุธปืนขนาด เก้า มอมอซึ่งได้ค่าเดินทางจากกิตตินันไปเพียง หนึ่งหมื่น บาท
โดยมีการตกลงกันว่าถ้างานสำเร็จและเรื่องเงียบจะได้ค่าตอบแทนอีกก้อน
ต่อมาตำรวจจับฉลาดเที่ยงธรรมหรือป๊อตและสุรพงษ์ชูพันธ์หรือจ่าแอดผู้ร่วมเป็นธุระจัดหามือปืน
ส่วนสิริชัยเพิ่มพูนมือปืนยังหลบหนี ตำรวจตั้งค่าหัวห้าแสนบาทเจ้าตัวทนแรงกดดันไม่ไหว
เข้ามอบตัวในวันที่เจ็ดเมษายนมือปืนสารภาพว่าใช้ปืนก่อเหตุยิงทั้งสามคนจริง
โดยมีการแบ่งหน้าที่กันกิตตินันเป็นผู้ว่าจ้างสักกรินและฉลาดขับแท็กซี่คอยรับส่งมือปืนสุรพงษ์และสิริชัยมือปืนที่ลงมือ
ผมเสียใจกับตรงนี้คือมารู้ว่ามันมันเป็นพ่อแม่ของเขาเนี่ย แล้วตัวมันก็ไม่พูดอะไรเลยเนี่ยปล่อยให้อ้วนพูดมาเป็นแบบเนี้ย
ผมถึงต้องมามอบตัวเนี่ยครับลักษณะเขายืนบนที่นอน แล้วผมเอาปืนจ่อเขาไว้แล้วก็บอกว่าอย่าเสียงดัง ให้นอนลงแล้วคว่ำหน้า แล้วก็คว่ำหน้าแล้วผมก็เอาหมอนปิดที่หัวเขาแล้วก็ยิง
บ่งให้กับหลานเท่าๆกัน และเชื่อว่าหลานไม่มีเงินที่จะไปจ้างมือปืนได้ ไอ้ที่ดินนี่คือแบ่งมานานแล้วนะมันไม่มี
เพราะว่าโฉนดมันออกมาหมดเรียบร้อยแล้ว
ที่ว่าเป็นพี่น้องทั้งหมดเนี่ยนะ

มีครอบครัวลูกเขาก็มีครอบครัว

เขารักลูกเขามาก
แต่แกเป็นนายทหารแกไม่แสดงออก

มันก็มีหน้ามีตาป่าก็ดีใจ
ไปรับกระบี่ถ่ายรูป

มันก็ทำให้เขาน้อยเนื้อต่ำใจเป็นเรื่องปกติ
ใช่ไหมแต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนี้
แต่ตำรวจยืนยันข้อสันนิษฐานเดิมที่ว่า
กิตตินันรู้สึกน้อยใจว่าพ่อแม่ไม่รัก
โกรธเคืองที่ถูกนำไปเปรียบเทียบกับพี่ชาย
รวมทั้งต้องการมรดกของครอบครัว
เป็นที่ดินมูลค่าหนึ่งร้อยล้านบาท
และมีเงินฝากอีกหลายสิบล้านบาท
คดีนี้สารพิพากษาประหารชีวิตกิตตินัน
ส่วนจำเลยคนอื่นพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต